ลองยิ้มให้แม่ยกใจละลายสิลูกนี่ โอ้ เฮ้ย
ยิ้มผูกมิตรยิ้มผูกมิตร คน
หัวใจโทรมเป็นลมหมดแร
หนูแพ้ทุกรอบก็เลยบอกสู้ลูกสู้ต่อไปทิ้งทุกอย่างมันไว้ให้หมด

ลมอายคำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้ง
สักคนสิลม
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาว่า

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษ

รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องนโมทำเอากรรมการอ้าปากค้าง
ในความตั้งใจแบบสุด
ด้วยการร้องเพลงหลวงปู่ทวดเหยียบใจ

เพื่อขอคะแนนจากกรรมการ

ทำให้ทีมสมิลาพาเพลิน
มีคะแนนตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อสี่แล้ว
การแข่งขันกำลังเข้มข้น
มาดูกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่ายกที่
มาแล้วครับ สวัสดีครับ

และนี่คือเวทีการแข่งขันของเด็กซ่าที่จะมาสู้
เพื่อบ้านเกิดของเขาในร้องได้ยกกำลังซ่า
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกไม่มีร้องผิด
เด็กเสียงดีและมีน้ำใจหาทุนเพื่อบ้านเกิดของเขานะครับ

จะสามารถคว้าทุนน้ำใจกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมที่ร่วมแข่งขันด้วยกันนะครับ

ก็มีทุนน้ำใจติดไม้ติดมือกลับไปครับ
ถึงสามหมื่นบาทด้วยกันครับ

คอยปลอบโยนคอยให้กำลังใจเด็กนะครับ
แล้วก็คอยต่อกรกับเด็กด้วยนะฮะ

สะสมอยู่นะครับก็คือสี่ต่อสองนะครับ
ทีมที่นำนั่นก็คือเด็กอ้อนพระนครคิรีเพชรบุรีของเรา
มีคะแนนนำสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
ส่วนสงขรานะครับสมิลาพาเพลิน
มีคะแนนตามอยู่สองคะแนนครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงในยกที่เจ็ดแล้วนะครับ
เราก็ได้ตัวแทนของแต่ละทีมแล้วนะครับ
คือน้องพัฒน์แล้วก็น้องโพสต์นะครับผม
เป็นการแข่งขันนะครับสุดยอดเพลงประกวดฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะครับผม
ส่วนน้องพัฒน์นะครับเลือกเพลงเพลงรักบ้านทุ่งนะครับ
น้องพศเลือกเพลงคนหัวใจโทรมนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทำให้เต็มที่นะครับผม
อย่างนั้นลุยกันเลยครับ ไป
รอบที่หนึ่งยกที่เจ็ดเริ่ม
ไม่เลย ไม่เลยสิครับคุณครับ

มีสองอย่างเลยนะฮะไม่เลยก็ลื่น

วันนี้สาวสวยกับหนุ่มหล่อทั้งสองทีมเลยนะครับ

ดีขึ้นครับผมเพราะว่าเขาได้คำแนะนำจากคณะกรรมการ
แล้วก็เขาเอาไปปรับใช้ในตัวเอง

เทปที่แล้วมาก็ปล่อยมันไปเริ่มต้นใหม่
นะครับผมสู้ๆครับ นะจ๊ะ ขอบคุณคำแนะนำดีๆสำหรับพระพี่เลี้ยงนะครับ เอาละขอเชิญพระพี่เลี้ยงกลับสู่ห้องเด็กซ่าครับ ขอบคุณคุณแซคคุณแพรครั บ ในยกที่เจ็ดนี้นะลูก ก็มีน้องโพสแล้วก็น้องพัดใครจะเป็นคนเปิดศึกใครจะเป็นคนร้องก่อนดี เอ๊ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ใครลูก เตรียมกันหรือยัง เอาล่ะถ้างั้นน้องโพสประจำที่ครับ ขอบอกเลยนะครับ
สำหรับพี่ฝนเพิ่งจะมาเราต้องบอกจริงว่าน้องเป็นคนที่พื้นฐานการร้องดีมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้มอบความสุขนี้ให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเราต้องทำให้เต็มที่
จะยังไม่พูดคุยในตอนนี้จะให้ฟังเสียงร้องของน้องพัฒน์เลยครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เพลงอะไรลูก

รักบ้านทุ่ง แต่ว่าฝนก็ร้องด้วย

ค่ะ
บัวงามชูดอกออกบานสวัย
ดอกยอนอ่อนไกว
พลิ้วใบขยำขยม
เขียดน้อยครางออด
เห็นมันไล่กอดกันกลม
ตะวันก็หลบดวงจม
หลังดงผักขมสองภูมิ
วัวควายลูกอ่อนถูกตอนถูกตาม

น้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม
แววกลองยำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม
ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่ม
นั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง
แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่ง
เพลงรักอ้อยอิง
ลอยมาจากท้ายทุ่ง
ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะ
แข็งใจมานั่งตบยุง
ร้องเพลงอวดป้าอวดลุง
ทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง
ลมรอยช่วยแก้มแบบแก้มรังแก
แกล้งกันแท้
รังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆ
ลมอายคำนี้เงายิ่ง
หอบใครมาทิ้ง
สักคนสิลม
ลมรอยช่วยแก้มแบบแก้มรังแก

รังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริง
ลมอายคำนี้เงายิ่ง
หอบใครมาทิ้ง
สักคนสิลม
ขอบคุณค่ะ น้อง กัสนะครับจาก ทีมสมิลาพา โอ้ ย
ใสของเด็กบ้านทุ่งสาวบ้านทุ่ง
ยังไงบ้างพัฒน์รู้สึกยังไงบ้างได้ร้องเพลงออกไปแล้ว ภูมิใจค่ะที่หนูทำได้ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูจะทำได้ไม่ดีอะค่ะ ทำไมล่ะ
จริงแล้วเนี่ยน้องพัฒน์กดดันมาก

เครียด ร้องไห้เครียด คุณพ่อถามคุณพ่อดีกว่า
เมื่อเทปก่อนที่ตั้งแต่น้องกลับไป

ไปผลักลูกดันลูกว่ามันไม่ผลักมันสู้

ก็เลยบอกสู้ลูกสู้ต่อไปทิ้งทุกอย่างมันไว้ให้หมด

วันนี้เรามาทำเพื่อในสิ่งที่เรารัก
ทำเพื่อคนที่เราความตั้งใจที่เรามาทำ

แล้วก็ให้คนที่เขารักเราเห็นเรา
อืมครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเด็กคนนี้
ทำเพื่อทีมแล้วทำเพื่อวัดเขาเก้า

เพราะฉะนั้นมันคือมันคือความตั้งใจของเขา
น้องพัฒน์น้องพัฒน์จ๋า
พี่ฝนเป็นพี่ฝนธนสุนทรใช่ไหมคะ
น้องพารู้สึกยังไงแบบว่าเป็นนักร้อง
ต้องไม่เคยแพ้แน่ไม่จริง
พี่ฝนก็เคยแพ้มาก่อนแต่ชีวิตพี่ฝนไม่ได้จบสิ้นตรงที่พี่ฝนแพ้
น้องพัฒน์ไม่ต้องเสียใจลูกการแข่งขันมีแค่สองอย่าง
แพ้และชนะ เท่านั้นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นชนะใดก็ตามในโลก
ไม่เท่ากับชนะใจตัวเองนะคะ
ใช่ ขอให้น้องพัฒน์ชนะใจตัวเองให้ได้

เขามีดีมากลูกสะบัดลูกคอบางลูก

จริงทำไม่ได้เหมือนเขา
ลูกสะบัดเขาละเอียดละออมาก

พาร์ทเก่งมากที่ทำได้ต้องบอกว่าลูกคอเนี้ย
ต้องเป็นลูกทุ่งตัวจริงเท่านั้นถึงจะทำได้พี่ฝนฟังวันนี้
พี่ฝนประทับใจมากภูมิใจมากค่ะ
นี่คือนักร้องลูกทุ่งตัวจริงค่ะ ขอบคุณพี่ฝนครับ
พี่ไอ้ขออนุญาตเสริมจากผู้ที่แข่งร้อยครั้ง
แพ้ เก้าสิบแปด ครั้งนะครับ อ่า

นี่ความจริงนะ ไม่ใช่ ล้อ เล่นนะจริงใช่ไหม คุณ?

แพ้จนพ่อแบบกลับมาบ้านแล้วพ่อบอกว่าอ้าวแพ้ใช่ไหม

การแพ้ไม่ได้หมายถึงการไม่ประสบความสำเร็จ
แต่การแข่งขันมันมีแพ้มันมีชนะ
เราไม่สามารถรู้ได้ว่าวันนี้เราทำเต็มที่เราทำดีที่สุดตามกำลังความสามารถแล้ว
แต่เราไปเจอเพื่อนอีกคนนึงหรือว่าคู่แข่งอีกคนนึงที่เขาก็ต้องพยายามทำเต็มที่เหมือนกัน
มันขึ้นอยู่กับว่าณหน้างานในวันนั้น
ใครออกอาวุธได้ครบเครื่องที่สุด แล้วก็มีบาดแผลน้อยที่สุด
แต่อย่างที่บอกว่ามานั่งอยู่เป็นพี่ไอซ์วันนี้ มานั่งอยู่เป็นพี่ฝนวันนี้ มานั่งอยู่เป็นพี่หอยวันนี้
ไม่เคยมีใครไม่แพ้ พี่หอยจีบใครก็แพ้หมดเลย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
จะไปเชียงใหม่อยู่แล้วกลับมากรุงเทพทำไม
พูดถึงเรื่อง ร้องเพลงยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
แหมแล้วคุณชัยยามิตรชัยก็ชอบนะ ชอบ

เพราะฉะนั้นพี่ไอ้อยากให้คิดแบบนี้ค่ะ
ความสุขที่สุดของเราคือการได้ร้องเพลงใช่ไหมคะ
พี่เชื่อว่าน้องพัฒน์รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีความสุขกับอะไร
จงทำทุกอย่างอย่างมีความสุขแล้วมันจะออกมาดีเองค่ะ
คือสองท่านพูดในสายของนักร้องมันเหมือนกับทุกอาชีพเลยฮะ
เราคอมเมนต์ตัวเองว่าจะได้ป่ะวะจะเพราะป่ะวะคนจะชอบไหม
ไม่เราทำในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุด
วันนี้น้องอาจจะแพ้อีกก็ได้ แต่แพ้แล้วได้ได้ได้ข้อมูลดีๆ เอาไป
ปรับตัวเองนี่ถือว่าเป็นรางวัลที่ดีที่สุดแล้วครับขอบคุณนะฮะ ขอบคุณพี่หอยครับ กำลังใจขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านเป็นยังไงบ้างลูกฟังคณะกรรมการไปแล้วทั้งสามท่าน
วันนี้หนูอยากจะบอกพ่อว่า หนูทำได้แล้วนะ

คือความตั้งใจของเราอยากพาลูกไปสักที่ที่หนึ่งแล้วได้เจอกับคนคนใดคนหนึ่งก็ได้
หรือใครที่เห็นลูกเราแล้วปิ๊งขึ้นมาเด็กคนนี้โอเค พอจะไปได้
คืออยากให้ให้ใครก็ได้ได้เห็นลูกเราในตรงนั้น
นั่นคือความความความสุขที่สุดของคนเป็นพ่อ

อยากจะบอกอะไรกับพ่อที่แสนดีคนนี้บอกเลยลูก

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคณะกรรมการเก็บคะแนนไว้ในใจด้วยนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องฟังอีกหนึ่งหนุ่มขึ้นมาร้อง

ถ้างั้นแล้วก็น้องพาร์ทประจำที่ครับ

เด็กครับได้ฟังพัดร้องแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับน้องใบหมอนครับ
รู้สึกว่าพัทร้องดีมากเลยค่ะ

แล้วเพลงไทยล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกขนลุกมากนะครับแล้วเพลงนี้เขาซึ้งมากแล้วก็มีอารมณ์ที่ดีมากนะครับ
ซึ้งไปถึงในพ่อเลยในใจของพ่อเลยครับ โอ้โห

โอเคครับผมให้กำลังใจโพสหน่อยครับผม โพสครับ
สู้นะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอเอาคะแนนมาให้พวกเราด้วยอ่า
ช่วงหน้าเจอกันครับผม กลับมา พี่ที่

น้องพัฒน์ถึงกับหลั่งน้ำตาจากความกดดัน
ที่อยากทำเพื่อวัดเขาเก้าแสน
ตอนนี้ถึงคิวของน้องโพสต์
แล้วจะมีทีเด็ดอะไรมาสู้

ชายหนุ่มฉายาแล้วว่าอะไรนะ

เกิดมาเพื่อฆ่าชายามิดชัยเลยนะเนี่ย

แม่ยกคนใหม่มาลูกแม่ย่าไปแล้ว

ลองยิ้มให้แม่ยกใจละลายสิลูกนี่ โอ้โห

ละลายใจสาวเลยอะ
ถ้าเกิดแบบโตกว่านี้นะยิ้มให้นี่แบบโอ้โห
ยอมให้หมดเลยอะยอมให้เข้ามาในหัวใจเลยอะ
วิธีการยิ้มเนี่ยนะแล้วถ้าเป็นนักร้องด้วยเนี่ย
ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตา

เวลาคุณชายามิชัยเนี่ยเล่นลิเกไปเนี่ย
มันมีเทคนิคอะไรไหมฮะยิ้มให้แม่ยกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ลิเกเนี่ยเขาบอกว่ามีเสน่ห์ตอนยิ้มแล้วก็ทิ้งหางตา

ชะไม้ ดิ้งแดงดิ้งแดงดิ้งแดงแตงแตงแตงแตงแตงแตง ชยาอย่าเล่นดีจังเลย
ชัยยา ชัยยา ชัยยาทางนี้ลูกโอ้ยโอ้ยยิ้มสวยจัง เลย ชัยยา
แม่ช่วยอะไร ขอโทษ เออ

เมื่อกี้เหงือกแห้งแล้วแม่

หนูลูกจริงแล้วเนี่ยนะปรึกษาได้เลยวัน
พี่ไอ้เชิญด้านหน้าเวทีหน่อยสิครับมาสอนน้องให้หัดยิ้มหน่อยสิ
โชว์ยิ้มเหรอฮะ โอ้ โชว์ยิ้ม โชว์ยิ้ม คุณไอซ์โชว์ยิ้มครับปรบมือหน่อยครับท่านครับ
ไอโชว์ยิ้ม วันนี้อาจารย์โน้ตจะต้อง ไม่ใช่ โชว์ยิ้มฮะ ไม่ใช่อาจารย์ไอ เรียนเลยลูกเรียนวิชาโชว์ยิ้มลูก
ยิ้มมีหลายระดับมาก ยิ้มผูกมิตรเฉยๆ อาจจะยิ้มแบบไม่ต้องเห็นฟันก็ได้
ยิ้มให้แบบ อันแน่เออ ยิ้มผูกมิตรยิ้มผูกมิตร ขนาดอายนะเนี่ย โอ้โห ไม่น่าอายเลย
อย่างนี้ ไม่เรียกไอไอ อีกนิดนึงเป็นมิตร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
หัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงหลบลีนี่นา
เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอก

ให้ยุ่ง เธอ

ไร นี้

ไว้ เธอ

ลาเธอรู้ไหม

ค่ไหน
กลับมาพี่
ที่รัก พี่ยัง

ดี คน

พี่

ว่านายนี้ใจ

สอง

ลาเธอรู้ไหม

Lai.
กลับมา พี่
ที่รัก พี่ยัง

ดี คนหัวใจโทรม

ง เพราะคนชื่อแดง

พี่ โปรดคิดเม
ตา ย้อน

ขอบคุณ
ครับ

คีรีครับ แม่ โอ้

ใจพี่เสื่อมโทรม

พี่ไอ้มีฉายาให้โพสต์เป็นโพสต์นักล้วง
ฮะ ลุงอะไร ฮะ เออฮักหลวง
ล้วงหัวใจคนฟังไปเลย
คือเวลาโพสต์ร้องเพลงเนี่ย
มันมีความแบบล้วงขึ้นล้วงลง
มันมีความอ้อนอยู่ในเสียงเยอะมากเลย
เหมือนฟังอาแอลแบบเป็นเด็กชายแอ้ว

ที่รัก พี่ยังอภัย เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม คนดี แต่ว่าโพสต์ต้องระวังอะไรอย่างหนึ่งครับ
โน้ตตัวต่ำและโน้ตตัวสูง
ในเพลงของ อาแอล ยอดรักเนี่ยเยอะมาก

ต่ำเขาก็ล้วงลงไปสุดเลย
สูงเขาก็ล้วงขึ้นไปสุดเลย

มันเลยทำให้หวานไม่หยด
แต่หลังจากนี้เอาให้หวานให้หยด
ให้เหมือนรอยยิ้มแล้วก็ใบหน้าของเราเลย
พี่ฝนมีฉายาให้น้องโพสต์เพิ่มอีกหนึ่งฉายา
นี่ก็ไม่ยอมเขานะ ไม่ยอม
น้องโพสต์สุดยอดลูกหยอด
เขาก็หยอดได้แบบว่า

หลบลีนี้นา

เมายางกันยุงเหรอเนี่ย เฮ้ย
เขาแบบว่าเขาเข้าใจ
ร้องเพลงลูกทุ่งมันต้องมีอ้อน

หัวใจโทรมเป็นลมหมด
เพราะคนชื่อแดง
ไม่นึกถึงพี่
แต่เพียงแต่ว่ามันแบ่งการร้องมันเป็น

ช่วงคนหัวใจโทรมเป็นลม

คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง

คนหัวใจโสมเป็นลม

น้องโพสต์เหงือกมหาเสน่ห์

มันเขายิ้มอยู่ตลอดเวลาไงเวลาแล้วแล้ว
แล้วเขา eye contact กับคนดูอย่างอย่างผมอะ

ตรงนี้เสน่ห์ตรงนี้เก็บไว้เลยนะ
พี่ว่ามาถูกทางแล้วครับ

น้องโพสต์และน้องพัฒน์นะครับ

จะต้องตัดสินแล้วครับว่า

ก่อนที่คณะกรรมการจะลงความคิดเห็นกันนะครับ
ตอนนี้ขอเชิญน้องทั้งสองทีมเด็กซ่านะครับ

ทีมที่ชนะคือทีม
กลับมา พี่ที่รัก พี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม คนดี
ลมอายคำนี้เหงายิ่ง
ใครมาทิ้ง สักคน สิลม
เสียงอ้อนหยอดรอยยิ้มของน้องโพสต์

โล่งใจทั้งสองคนเลยครับวันนี้ครับผม

ถือว่าให้เป็นรสชาติของชีวิตนะครับ

ตอนนี้เด็กอ้อนพระนครคิรีนะครับ

มีคะแนนตามอยู่สองคะแนน
คณะกรรมการจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ

นี่ถึงออกได้มาก
ที่สุดที้

ทีมที่ชนะคือทีม
ทีมสมิลาน
เออเป็นไงบ้างลูกพัด

ทำลายกำแพงได้แล้วนะครับมันหลุดออกไปแล้ว
ความเครียดความกังวลไปแล้วแล้วเราก็ทำได้จริง
วันนี้อยากจะบอกอะไรกับทีมลูกเนี่ยพูดกันเลยเออ

พี่ทำกันแน่ เออทำได้แล้ว
ทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
ส่วนสงขรานะครับสมิลาพาเพลินนะครับตีตื้นขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
คุณผู้ชมครับติดตามและเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยทีมเด็กทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เขามาทำเพื่อบ้านเกิดและเสียงเพลงที่เขารักนะครับ
พบกันใหม่ในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
การแข่งขันในยกที่เจ็ดถึงจะมีน้ำตาไปบ้างแต่ก็เป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจและดีใจที่สำคัญที่สุดคือมิตรภาพ
วันนี้พัดทำดีมากเลยอะสุดยอดมากเลย ขอบคุณนะวันนี้เราก็ภูมิใจเหมือนกันที่เราอะสามารถนำคะแนนหนึ่งคะแนนนี้มาให้ทีมสมิหลาพาเพลินของเราได้
ติดตามชมรายการร้องได้ยกกำลังซ่าได้ต่อในตอนต่อไปนะครับ
ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโดเพื่อลุ้นรับกิฟต์เซตจากอามาโดมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สนับสนุนโดยอามาโด
ไม่รักพ่อ รัก แม่และรักนโม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่รักพ่อครับ ไม่รัก พ่อ
เพราะว่าพ่อไม่ซื้อไอติมให้ผมครับ

จะได้เป็นจังหวะค่ะ จังหวะก็คือจังหวะสับหมูค่ะ
จีบได้แฟนฉันตายแล้ว

ใจ จีบได้แฟนไม่